แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมด้วยช่วยดูแล้วก็ช่วยตัดสินกันหน่อยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ลูกค้าหัวร้อนค่ะไปสั่งอาหารในร้านอาหารตามสั่ง
แล้วปรากฏว่าอาหารมันช้าเพราะมากันเยอะไง
แล้วสุดท้ายเกิดการตบตีกันนะคะระหว่างลูกค้ากับแม่ค้า

เข้ามากันเป็นคณะมาเสร็จปุ๊บก็มาจอดหน้าร้านอาหารตามสั่ง
จังหวัดกาญจนบุรีแบบนี้หลังจากนั้นเขาเขาบอกว่า
เวลาผ่านไปสักพักนึงแล้วยังไม่ได้ทาน
สุดท้ายก็เลยยกเลิกที่สั่งไปทั้งหมดแล้วก็กลายมาเป็นภาพเหล่านี้นะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะฝ่ายร้านอาหารได้มีการโพสต์คลิปภาพกล้องวงจรปิด
ขณะเกิดเหตุพร้อมระบุข้อความบอกว่า
ขอความช่วยเหลือใครที่อยู่ในเหตุการณ์มีคลิปมีเบาะแสรู้จักคุ้นหน้า
หรือจำทะเบียนรถได้โปรดช่วยแจ้งเบาะแส
หรือไปแจ้งที่โรงพักลาดย่าได้เลยครับ
บอกด้วยนะคะว่ากลุ่มนี้เข้ามากินอาหารที่ร้าน
แล้วก็สั่งเป็นจานอาหารจานเดียวอะค่ะอาหารจานเดียวอะ
สั่งหลายอย่างเลย ไม่ได้สั่งเมนูเดียวกัน

กลุ่มที่มาเนี่ยเขาบอกว่าช้า
แล้วก็เข้าใจว่าเป็นการข้ามบินจนเกิดความไม่พอใจ
และสุดท้ายก็เลยกลายมาเป็นภาพเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปก็มีชาวเน็ตมาวิพากษ์วิจารณ์
บ้างก็บอกว่าร้านนี้เคยไปกินอาจช้าบ้าง
เพราะว่าคนทำอาหารมีแค่คนเดียว
ก็บอกว่าอยากให้มีการพูดคุยกันอย่าใช้อารมณ์แบบนี้
ก็บอกว่าลูกค้าคงโมโหหิวแต่ไม่ควรแสดงกริยามารยาทแบบนี้
จริงแล้วผู้โพสต์บอกด้วยนะคะบอกว่า
ผมกำลังตามอยู่นะครับอยากรู้จัก อยากรู้จังว่าคุณโตมาแบบไหน
ถึงได้กล้าทำคนอายุจะหกสิบไม่คิดถึงแม่คุณบ้างเหรอ
คนเราเก่งทุกคนแล้วครับแต่คงเก่งไม่เท่ากันตลอดไป
คือตามรายงานข่าวเนี่ยเห็นบอกว่าคนที่โดนตบเนี่ย
คนที่เป็นแม่ค้าเนี่ยอายุเกือบหกสิบแล้วนะ
ก็ต้องอารมณ์เย็นกันหน่อยนะ
อากาศตอนนี้มันเริ่มเย็นลงบ้างแล้วก็อารมณ์เย็นตามนิดนึง
อาจจะหิวแต่ว่าก็น่าจะพูดคุยเหตุผลกันได้อยู่นะ